ตรวจสอบเหตุคนถูกยิงเสียชีวิตสองศพ
เจอชาวบ้านเจอญาติผู้ตายรอกันอยู่เยอะเลย

เสียชีวิตตรงประตูครัวหลังบ้านค่ะ
ผู้ตายชื่อจินตนาแคล้วรบอายุห้าสิบเก้าปี
โดนปืนลูกซองยิงเข้าสมัครด้านหลัง
มีปลอกกระสุนลูกซองตกอยู่หนึ่งปลอก
อีกศพหนึ่งอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งห่างกันประมาณสิบเมตรบ้านเลขที่เจ็ดสิบ
พบศพนางจู่เตียงแคล้วรบวัยหกสิบหกปี
คนนี้โหดหน่อยค่ะโดนยิงแสกหน้าเลย
นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องโถงบ้านลักษณะแบบนี้ค่ะ
คนก่อเหตุคือเดชาเพชรกุลวัยสามสิบแปดปี
หลานชายของ ทั้งคู่นี่แหละของคนตายนี่แหละ
แต่เป็นหลานชายฝั่งสามีของคนตายนะคะ
เขาก็เอาปืนแล้วมามอบตัวเนี่ยนั่งจ้องหน้าจ้องตา
คุยกับตำรวจหน้าตาเขาดู ถ้าดูจากภาพนิ่งแล้วกันนะคะ ครับ
ก็ดูไม่ได้เคร่งเครียดดูไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรเลย

ได้คุยกับลูกสาวของนางจู่เตียงนะคะ
ผู้ตายคนที่ถูกยิงตายกลางห้องโถงอะค่ะ

พอเธอกลับเข้ามาบ้านเธอเจอนายเดชาถือปืนลูกซองยาวอยู่
เธอก็ตกใจนะเธอก็ถามบอกถือปืนทำไมอะ
เดชาไม่พูดอะไรแต่เดินสวนเธอเข้าไปในบ้าน
แล้วยิงแม่เธอตายตรงนั้นเลย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดชาก็วิ่งหนีออกไป
เธอก็วิ่งไปที่บ้านของจินตนากะจะไปเล่าจะไปบอก
ปรากฏอ้าวนางจินตนาโดนยิงตายก่อนแม่เธออีกค่ะ
ยิงเลยพอยิงแล้วก็มันวิ่งออกไปต่างบ้านบ้านเลย นี่มันไม่ยิงเลยกันผีตึงโลกาอมโหลเต้าร่องไว้ร่องเดือนเว้นมากมีเปรย์อยู่ แม่คือนอนตามจริงอะลูกบ้าโดนกัน
กับนางจินตนาที่เป็นน้าสะพ้ายเนี่ยมีปัญหาขัดแย้งกันเรื่องแนวเขตที่ดินบ้านที่อยู่ติด
กันเพราะว่าบ้านสามหลังเขาอยู่ติดกันหมดเลย ทีเนี้ยคงขัดแย้งกันมานานสะสม
แล้วตอนเกิดเหตุคงทะเลาะกันคงเถียงกันเอาง่ายอาจจะถึงขั้นด่าทอกันแหละ
ส่วนนางจู่เตียงเนี่ยจริงไม่ได้เป็นคู่กรณีโดยตรงในเรื่องของที่ดิน
แต่คิดว่าอาจจะผสมโรงด่าไปด้วยกัน
เพราะว่าถ้าถามศักดิ์เนี่ยนายจูเตียงกับนางจิมนาก็คือเป็นพี่น้องกัน
ส่วนฝั่งนายเดชาคนก่อเหตุเป็นหลานฝั่งสามีไงคะ

ก็เลยถูกยิงตายไปทั้งคู่เลย
เบื้องต้นสอบปากคำเดชาแล้ว
ตำรวจเดชายังคุยไม่รู้เรื่องนะคะ
คิดว่ายังอยู่ในอารมณ์แค้นอยู่แล้วก็เครียดด้วย
แต่เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกผู้ชมครับ